ถ้าประธานสภาไม่ใช่ของก้าวไกลเนี่ย

คือทุกอย่างมันพลิกได้หมดเหมือนที่ผมคือคุณอุ๋ย
ผมให้ไปแล้ว มันพลิกได้หมด มันพลิกได้หมดทำไมถึงบอกว่าพลิกได้หมดฮะ
เพราะโครงสร้างรัฐบาลผสมแปดพรรคก้าวไกลเนี่ย
มันเป็นโครงสร้างรัฐบาลผสมที่ขาดความสมดุล
มีพักเก้าไกลที่เป็นอันดับหนึ่งนะแล้วก็พักเพื่อไทยที่เป็นอันดับสอง
และต่ำจากนั้นเป็นพักที่ต่ำสิบที่นั่งหมดเลย
เพราะฉะนั้นหมายความว่าสองพักนี้ต้องอาศัยซึ่งกันและกัน
ก้าวไกลจะอยู่ได้ต้องมีเพื่อไทยเพื่อไทยจะอยู่ได้ก็ต้องมีก้าวไกล
แต่เพราะเอิญว่าเพื่อไทยนั้นเนี่ยมีโอกาสทางการเมืองที่มากกว่า
นะอาจจะด้วยเรื่องของประสบการณ์ทางการเมืองเรื่องของการมีเครือข่ายทางการเมือง
ความสัมพันธ์ทางการเมืองส่วนบุคคลในระดับมุ้ง
หรือว่าระดับบุคคลที่อยู่ในพักต่างมันทำให้เกิดการคุยกันต่างได้ง่ายกว่าทางก้าวไกล
หรือแม้กระทั่งการไปเคลียร์กับสวด้วยซ้ำไป
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย

คุณอุ๋ยดูในตัวเลขที่ถูกเสนอนะครับโดยพรรคเพื่อไทยเนี่ยสิบสี่บวกหนึ่งเนี่ยมันมีนัยยะนะครับสิบสี่บวก
ถ้าสำหรับเพื่อไทยแล้วเท่ากับสิบห้านะ
คือเพื่อไทยยื่นข้อเสนอไปว่าขอตำแหน่ง สิบสี่ รัฐมนตรีบวกหนึ่งประธานสภา
ในสมการนี้ถ้าก้าวไกลรับหมายความว่าเพื่อไทยได้แน่ๆละ
ประธานสภาเพราะเสียงของเขาสามร้อยสิบสองมันเกินกึ่งหนึ่งอยู่แล้ว
นะไม่ต้องไปอาศัยใครมากกว่าแปดพรรคนี้อีกแล้ว

ห้าสภา ล่าง แต่สิบสี่บวกหนึ่งที่สองฮะคุณ ห้า ร้อยคน อ่า

อาจจะเหลือแค่สิบสี่เพราะนายกอาจจะไม่ได้
แม้เพื่อไทยจะบอกว่าเอาล่ะเทเสียงคืนให้
เพราะก้าวไกลมาสนับสนุนให้เพื่อไทยได้เป็นประธานสภา

แต่เสียงของก้าวไกลจะไม่ถึงเพราะสวไม่โหวตให้
ไม่ถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
เท่ากับสิบสี่บวกหนึ่งเท่ากับสิบสี่นะ
ไม่ใช่เท่ากับสิบห้านะคือขาดทุนไปหนึ่งนะ
หรือดีไม่ดีไอ้สิบสี่บวกหนึ่งเท่ากับสิบสี่ดีไม่ดีเท่ากับศูนย์เลย คือต้องไปเป็นฝ่ายค้าน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก
ก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ